เหตุการณ์นี้นะคะเป็นเหตุการณ์ที่จังหวัดกระบี่อย่างที่เกริ่นเอาไว้นะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่ชาวอินเดียมีปัญหาทำร้ายร่างกายกันกับลูกเจ้าของร้านอาหารชาวไทยที่จังหวัดกระบี่
คนที่ถูกทำร้ายเนี่ยนะคะต้องเย็บถึงสิบเข็มค่ะ
ชายชาวอินเดียที่สวมเสื้อสีขาวเนี่ยค่ะคุณผู้ชม เนี่ยค่ะก็เดินมาหาผู้ชายเสื้อสีแดง แล้วเหมือนคุยอะไรกันสักพักหนึ่งอ่าอ่าอ่า โอ้ โอ้โอ้
แล้วก็เป็นอย่างที่เห็นในคลิปเลยคุณผู้ชมคะชายคนเสื้อขาวเนี่ยล้มลงแล้วก็มีนักท่องเที่ยวสุดท้ายเนี่ยนักท่องเที่ยวเข้ามาห้าม
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หน้าร้านอาหารที่ตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่เมื่อ สามสิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ
ทีมงานของเราก็ไปคุยกับนางสนธยาติวารีนะคะเป็นเจ้าของร้านอาหารอินเดียแล้วก็เป็นแม่ของนายวิเรนติวารีซึ่งเป็นคนเสื้อแดงที่ในคลิปที่เราเห็นถูกทำร้ายนี่แหละค่ะ
เธอบอกว่าวันนั้นเนี่ยลูกชายกำลังยืนรับลูกค้าหน้าร้านแล้วก็เห็นชายชาวอินเดียซึ่งเป็นเจ้าของร้านอาหารใกล้ๆกันเดินเข้ามาแล้วก็ชี้หน้าพูดอะไรกับลูกเนี่ยแหละนะคะบอกว่าประมาณว่าอยู่มายี่สิบสี่ปีแล้วอย่ามายุ่งกับลูกน้องนะ นะคะแล้วก็เกิดการชกต่อยแล้วก็ชุลมุนกันอันนี้รอบแรกแล้วก็พาพวกมาก่อเหตุอีกครั้งหนึ่งมีไม้หน้าสามด้วยฟาดไปที่ลูกชายจนได้รับบาดเจ็บค่ะปมเหตุเธอ

คนนี้เคยทำแบบนี้มาหลายครั้งแต่ทุกครั้งไม่เคยถูกดำเนินคดีเลยนะคะล่าสุดผู้สื่อข่าวก็ไปพบกับนายอาเจคูมาอายุห้าสิบสองปีชาวอินเดียเจ้าของร้านอาหารหน้าหาดอ่าวยาอ่าวนางนะคะซึ่งอยู่ในคลิปนั่นแหละนะคะก็ชี้แจงบอกว่าวันนั้นเนี่ยลูกชายร้านข้างๆมาหาเรื่องแล้วก็ตบลูกน้องที่ร้านเพราะไม่พอใจที่เรียกลูกค้าไม่ได้ก็เลยไปกับพ่อไปบอกกับพ่อ
ล่าสุดนะคะคุณผู้ชมแม่ของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ย
หลังจากที่ผู้บาดเจ็บอาการดีขึ้นก็จะเชิญตัวมาสอบปากคำ
แล้วก็จะเรียกผู้ก่อเหตุมาด้วยนะคะ
ถ้าพบว่ามีผู้ร่วมก่อเหตุด้วยก็จะเรียกตัวมาสอบสวนดำเนินคดีค่ะ